คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ตอนแรกมีข่าวบอกกระทรวงพลังงานเกิดเหตุเพลิงไหม้

คือเขาคอนโดเขาอยู่แถวนั้นแล้วเขามองเห็นเขาก็เลยถ่ายเลย

ใครเห็นก็ตกใจบอกโอ้โหเรื่องใหญ่อีกแล้วเนี่ย

ท่านบอกว่าไม่ใช่กระทรวงพลังงานนะฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ?

อยู่ชั้นสามสิบสาม

กลุ่มควันพุ่งออกมาเยอะเลยนะครับ

นี้มีเสียงนะมีเสียงคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้

ค่ะแต่ก็มือถือเดี๋ยวนี้เนาะมันซูมใกล้ได้เนี่ยค่ะ

เนี่ยเขาบอกเอ็นโก้

ค่ะ ใช่เนี่ย โอ้โห

ใช่จริงเนาะ ตึกเอ็นโคครับ
เป็นอาคารปฏิบัติงานของบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตเลียม

ตำรวจก็มาอาคารนี้สูงสามสิบหกชั้นนะครับ

เจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความรวดเร็วนะครับ
เข้าไปควบคุมเพลิงได้
โดยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
แล้วใช้เครื่องดูดควันระบายควันออกมาด้วย
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคนนะครับ
คนหนึ่งเป็นแม่บ้านของอาคารนะฮะอายุห้าสิบห้าปีสำลักควันนะครับ
หายใจติดขัด คนนี้นะครับทำงานพอดีวันนี้ ค่ะ
อีกคนนึงก็เป็นเจ้าหน้าที่ของอาคารนะครับเป็นผู้ชายอายุหกสิบปี
สำลักควันเหมือนกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในในจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อีก เจ็ดแปด คน
แต่ช่วยเหลือออกมาได้หมด หลังจากที่ควบคุมเพลิงได้
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าในชั้นสามสิบสามของอาคาร
เพลิงลุกไหม้ข้าวของเสียหายหลายอย่างนะครับ
โต๊ะเก้าอี้ผนังฝ้าเพดาน นี่ฮะ นี่ด้านในนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าอาจเกิดจาก เรื่องของการทำงานของช่างที่มาดูแลระบบนะ
ซึ่งพื้นที่ต้นเพลิงอยู่ระหว่างการปรับปรุงอาคารอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับ คุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้เจอกับวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ด้านหน้ากระทรวงพลังงาน
แต่อาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นตึกเอ็นโคนะ นี่ฮะ
วินจอยอคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่า เห็นควันพวยพุ่งมาจากชั้นสามสิบสามนะครับ
จากนั้นมีเจ้าหน้าที่รอปภเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีคนวิ่งลงมากันนะครับ เขาก็เข้าไปช่วยเหลือกันนะฮะ

ไฟไหม้กลุ่มฟันอยู่ข้างบนดาดฟ้าครับ ก็เลยเห็นเขาเจ้าที่บอกว่ามีคนหมดสติสองรายใช่ไหมครับผมก็เลย
ขึ้นไป ที่พาขึ้นไปขึ้นไปช่วยเหลือครับผม ชั้นยี่สิบกว่าครับ ขึ้นไปที่ชั้นไหนยังไง
ครับผมเขาขึ้นไปอุ้มแม่บ้านสองสองรายที่มีโรคประจำตัวคนหนึ่ง หายใจไม่ออกคนหนึ่งครับผม
ส่วนทางปภของกรุงเทพนะครับบอกว่าจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่ชั้นสิบสาม สาม อยู่ชั้นสามสิบสามของอาคารนะครับ
จากสามสิบหกชั้นซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างตกแต่งอาคาร
เพลิงลุกไหม้จากกองเศษวัสดุก่อสร้างนะครับ
พื้นที่อาคารชั้นสามสิบสามเสียหายไปประมาณสองตารางเมตร
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องโครงสร้างอาคารไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารแห่งนี้ดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับ
และมีการซ้อมแผนรับมือเผชิญเหตุอคีภัยอย่างต่อเนื่อง
ระบบดับไฟอัตโนมัติของอาคารช่วงเกิดเหตุไม่ทำงาน
แต่ไม่ต้องตกใจ ที่ไม่ทำงานเพราะความร้อนยังร้อนไม่ถึงระดับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาดับเพลิงได้ทันก่อนควบคุมเพลิงได้ทันก่อน
สาเหตุอย่างละเอียดเดี๋ยวรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนกระทรวงพลังงานชี้แจงว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เกิดในพื้นที่ของกระทรวงพลังงาน ค่ะ
ทางกระทรวงพลังงานก็เลยออกแถลงชี้แจงมาแล้วบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจันทร์
กระทรวงพลังงานเปิดให้บริการประชาชนที่จะมาติดต่อราชการตามปกตินะครับ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่าเป็นพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไง
นึกว่าจะเหตุระทึก ก็โชคดีแล้วล่ะที่ดับกันได้ทัน
พอเห็นควันเห็นไฟอะไรเนี่ยใจมันยังใจมันยังตกอยู่เนอะจิตมันยังกลัวอยู่ว่าแบบอุ้ย
มันจะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมซ้ำรอยไหมทุก